ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกอกันบ้างนะครับ
ในวันเสาร์นี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายเท่าสด
ให้ชมกันถึงบ้านเกมคู่ใหญ่สองทีมที่ดีสุดในเมืองไทยตอนนี้
บุรีรัมย์เจอกับเมืองทองครับติดตามความพร้อมมาหน่อยครับ
ทีมนี้คู่รักคู่แค้นอย่างแท้จริงนะคุณวรปัตรนะ
โดยเมื่อวาน นี้นะครับ ทั้งสอง ทีมก็เปิดเผยถึงความพร้อมก่อนเกม ก็สามารถรอลงได้
ที่ห้องประชุมสนามสุพัชลาศัย
เริ่มกันที่ฝั่งบุรีรำกันก่อนนะครับ
เล็กซันเดอร์กามาคนนี้เลยครับกุญสือใหญ่ของทีมบุรีรัม
ก็เปิดเผยว่าไม่กลัวศักยภาพของทีมเมืองทองนะ
ที่แม้ว่าจะได้ชนะทิพย์สงกระสินธนบุญเกษารัฐและพีรพัฒน์โนชยา

อีกทั้งบุรีรำนั้นเผยว่ามักจะเล่นท่ามกลางสภาวะกดดันได้อย่างยอดเยี่ยม
นั่นคือความมั่นใจของอเล็กซานเดอร์กามานะครับ
ขณะที่ทศตวรรณศรีปานครับกุญซือของเมืองทองยอมรับว่า
สถิติของเมืองทองเป็นรองบุรีรำนะครับไม่เคยชนะได้
แต่ว่าฟุตบอลแมชเดียวมีโอกาสนะครับที่ทีมเขาจะเป็นฝ่ายชนะเช่นกัน
แล้วก็จะขอล้างอาถรรพ์ที่เมืองทองนั้นไม่เคยเอาชนะบุรีรัมยูเต็ดได้เลย

ส่วนทางด้านสุชาวนุษนุ่มกัปตันทีมบุรีรัม
และดัสกรทองเหลากัปตันทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ก็ออกมาพูดตรงกันว่าเกมนี้ทั้งสองทีม
เรียกได้ว่าเกมนี้สู้กันมันแน่นอนคุณผู้ชมก็ติดตามการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีได้ด้วยนะครับ
ประธานจัดการแข่งขันนะครับอย่างพลโทหม่อมหลวงสุปรีดีประวิทย์
ก็บอกว่าเรื่องผู้ตัดสินนั้นจะมีการจับสลากในวันแข่งขันในช่วงสี่โมงเย็นก่อนเกมจะเริ่ม
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอล
จะเป็นประธานในการจับสลากเองเลยครับก็จะมีผู้สินฝีมือดีหกคนครับ
มาเป็นรายชื่อในการจับสลากครับ
โดยส่วนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็อยากถึงฝากไปถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ก็มาส่งเสียงเชียร์ส่งกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ดูดูกีฬาให้เป็นกีฬานะครับ
ให้สนุกกันนะครับผมอยากให้ให้ดูฟุตบอลสนุกมากกว่าครับ
ผมจะพูดอยู่เสมอว่าเสียงเชียร์พวกคุณที่อยู่ข้างสนาม
คือกำลังใจของของนักกีฬาที่อยู่ในสนามนะครับก็ อย่างที่สุชาวได้บอกครับ
มาดูฟุตบอลให้สนุกแล้วก็กีฬาคือกีฬานะครับ
แล้วก็มิตรภาพความสัมพันธ์ต่างๆเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ชัยชนะหรือแพ้เป็นเรื่องของของของทีมแต่ละทีมของเกมกีฬานะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมเมืองทองในตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการกลับสู่สโมสรเก่าที่เคยเล่นมาตั้งแต่ทีมเยาวชนนะครับ
โดยย้ายสลับคั่วกับทางด้านชนะนันป้อมบุภา
กองหน้าทีมชาติไทยเหรียญทองซีเกมสองสมัยที่ไปอยู่กับเทโรพร้อมกับสุริยาสิงห์มุ้ยและชัยนรงค์ทาทองนะครับ
ก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับในฟุตบอลในระดับโลกนะครับ
เพราะว่าการย้ายทีมแบบนี้สลับคั่วกันโอ้โหสี่ห้าคนนะครับเกือบทุกตำแหน่งเลยหน้าสลับหน้าหลังสลับหลังนะครับ
ถูกต้อง อะเดี๋ยวต้องดูนะครับการ confirm เบอร์อีกครั้งหนึ่งแต่ยังไงเนี่ยก็เป็นกองหน้าคนสำคัญที่จะเล่นกับธีรศิลป์แดงดาและเป็นอะไหล่ชั้นดีนะครับ เบอร์สิบเอ็ด
ไปดูเรื่องราวบนโลกออนไลน์กันบ้างครับความฮาเกิดขึ้นอีกแล้วครับธีราทรบุญมาทันและนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมสองนักเตะของบุรีรัมย์ครับ
แซวนักเตะเพื่อนร่วมทีมชาตินะครับระหว่างชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์แดงดาและสารัชอยู่เย็น
รวมถึงกวินธรรมสัจจานันท์ที่เดินทางไปเก็บตัวที่ จังหวัดสระบุรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผ่านทางโปรแกรม Talk Talk นะครับ
ไปดูบางช่วงบางตอนกันดีกว่าครับ

กับแฟนบอลน่ะ อะไรนะฝากผลงานเหรอ ก็ อ่าเฮ้ยบุรีรัมย์อะแม่มันก็เหมือนวัดกันไปเลยอะนะเข้าใจป่ะ เออวันเสาร์นี้วัน เสาร์นี้ อ๋อบุรีรัมย์ไม่มีอะไร แค่ เสื้อสวยบุรีรัมย์เสื้อสวยไง สีชมพูอะเอามาให้หน่อย พูดดีๆพูดดีๆ วันเสาร์เดี๋ยวจะหวดเดี๋ยวจะหวดให้ร่วงเลยวัน
ก็แหมดูแล้วโดนไปสารัสยังไม่เข็นอีกหรอ

เพราะว่าเขาเล่นแบบนี้บ่อยแล้วก็เป็นเพื่อนกันในทีมชาติด้วย

พิเศษนะครับเพราะว่าจะแข่งขันกันครบ๑๐๐ปีพอดี
เข้าสัญญาณสดในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ติดตามรับชมกันได้ครับ